ที่นครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็คว้ามีดกับเหล็กเนี่ย
เป็นเหล็กตะใบเลื่อยเนี่ยไปไล่ฟันแล้วก็ไล่แทง
คุณลุงอายุหกสิบเก้าปีแล้วเสียชีวิตกลางถนนนะฮะ
ค่ะ สุดท้ายถูกจับได้นะครับท่านผู้ชมครับ

ธรรมราชก่อเหตุฆ่านายเสนอเรือนเพชรหรือว่าลุงไข่อายุหกสิบเก้าที่เป็นเพื่อนบ้าน
เสียชีวิตอยู่กลางถนนของหมู่บ้าน
ตอนไปคุมตัวนี่ยังแบบลักษณะ
คลุ้มคลั่งพูดจาวกไปวนมานี่ศพของลุงไข่

เจ้าหน้าที่ก็จับใส่กุญแจมือไป นำตัวไปโรงพักไปดำเนินคดี
กลางถนนของหมู่บ้านเนี่ยลุงไข่เนี่ยฮะศพอยู่ตรงนั้นนะครับ
ต้องเอาผ้ามาคลุมไว้ให้ก่อนแต่จากการชนะสูตรเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่
พบว่าลุงไข่ถูกแทงเข้าไปนะครับบาดแผลเนี่ยเข้าหน้าอกซ้ายกับลำตัว
มีเหล็กตะใบที่แหลมเนี่ยยาวสักห้าหกนิ้วเปื้อนเลือด
ตกอยู่ที่ข้างศพของลุงไข่ด้วยในอีทผู้ต้องหาบอกว่าลุงไข่
มาด่าบุพการีก่อน แล้วชอบด่าบุพการีทุกวัน
ทำให้เจ็บแค้นใจมาตลอดจนกระทั่งล่าสุดวันนี้นี่แหละ
ทีนี้หนักถึงขั้นลงมือฆ่ากันตายเลยนะฮะ
เรื่องที่นิดเดียวนี่ไปเล่ลักจานุแต่อยู่พื้นนี่

ต้องให้ความเป็นธรรมลุงไข่ด้วยนะฮะลุงไข่ไม่สามารถมาชี้แจง
มาตอบโต้อะไรในอีทได้แล้วนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ถามชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านบอกว่า
ความจริงในอีทเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว คลุ้มคลั่ง เอาหนังสติ๊กเนี่ยไปยิงใส่หลังคาบ้านของลุงไข่
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตรแต่ตอนนั้นยัง
ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้นจนเช้าวันนี้เนี่ยสุนัข
ที่บ้านของลุงไข่เนี่ยมันไปกัดสุนัขของในอีท
กัดกันอยู่กลางถนนแถวที่เกิดเหตุนี่แหละที่เจอศพลุงไข่
ลุงไข่เนี่ยตอนนั้นได้ใช้หนังสติ๊กเนี่ยยิงใส่สุนัขทั้งสองตัว

ปรากฏว่าตอนนั้นในอีทมาเห็นพอดีก็เลยนึกว่าลุงไข่
เอาหนังสติ๊กเนี่ยมาไล่ยิงหมาของตัวเอง
ก็เลยไปเอามีดพระเนี่ยมาไล่ฟันลุงไข่
ตอนนั้นลุงไข่แกก็ยื้อแย่งมีดพระไว้ได้
แต่ในอีทพกเหล็กตะใบปลายแหลมมาอีกนะฮะ
พกติดตัวมาด้วยชักออกมาแล้วจ้วงแทงใส่หน้าอกกับลำตัวของลุงไข่
แทงแบบไม่ยั้งไปสี่ห้าทีลุงไข่ก็ล้มลงเสียชีวิตคาที่

ถ้าว่ามัน แต่ว่าแกดังเทือนมานะด่าเทือนมานะ ไอ้นี่
ป่าวันมันช่วยกินปลาด้วยไอ้นุ่มมัน
มีดูอยู่เลย ตรงนี้.
แต่ว่า

บอกมันเลย

มันตรงนั้นนะ

มาทางนู้น

อ่า

สูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ ค่ะ